เย้ เย้

ราวของไอ้ร้านที่มีชื่อแปลกไอ้พวกลืมพงลืมผัวเนี่ยมีเยอะจริง
จำได้ไหมอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งคุยกันเรื่องของกล้วยทอดลืมผัว
มาอีกแล้วคุณผู้ชมคราวนี้เป็นเกาเหลาเกาเหลาลืมผัวครับ ลืมกันอีกแล้วเหรอ

ร้านนี้ ชื่อนี่โอ้โห สุดๆจริง ๆนะอืม
ร้านอาหารตามสั่งคุณผู้ชมครับแต่เขาใช้ชื่อว่าเกาเหลาลืมผัว
อยู่ที่ในตัวเมืองของจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นร้านของนางสุกัญญาสิริศักดิ์สมบูรณ์อายุหกสิบ
ห้า ปีนะครับ เรียกสั้นๆว่าแม่เล็กแล้วกัน ค่ะ
เจ้าของต้นตำรับเกาเหลาลืมผัวครับ
เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนะครับ
ด้วยการนำซุปกระดูกหมูที่มีเนื้อติดกระดูกสุดพิเศษนะครับ
เป็นเคล็ดลับก็คือจะต้มครั้งละหนึ่งชามเท่านั้น
แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมทั้งผักเนื้อหมูเครื่องในหมูตามชอบแหละครับ
อย่างที่เห็นนี่เลยเป็นไงน่าทานไหม
น่าทานมาก ที่เด็ดก็คือเจ้าใบผักเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผักที่
มีชื่อว่าผักลืมผัวนะครับ
ปกติเนี่ยก๋วยเตี๋ยวที่เขาใส่ในในเกาเหลาเนี่ย
จะเป็นพวกผักกาดหอมมั่งหรือไม่ก็ผักตำลึง
แต่ที่ใส่นี่ก็คือเป็นผักเบนจรงห้าสี
เจ้าของร้านเขาบอกว่าพันธุ์นี้เนี่ยได้มาจากดอยอ่างขางทางภาคเหนือของจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มีชื่อเล่นของมันว่าเจ้าผักลืมผัวนี่แหละครับ
ลูกค้ามาทานก็ถูกอกถูกใจ นะ ก็ถูกใจอะค่ะก็ว่าเอ๊ะผักอะไรไม่มีกลิ่นแต่รสชาติอร่อยนุ่มนวล
ก็คือว่าเราก็เลยไม่รู้จะว่าไงเขากินหมดแล้วอะ กินหมดแล้วก็คิดกันเองก็ว่าอืมถ้าจะดีนะชื่อเกาเหลาลืมผัวแล้วกัน
เพราะเวลามากินกินแล้วก็ลืมผัวไม่เหลือไปให้เลย

อันนี้มีที่มาก็คือว่ากินเสร็จแล้วไม่เหลือให้ใครที่บ้านเลย อร่อยจัด โอ้คุณ สามี ต้องกำชับคุณภรรยานะถ้าจะมากินร้านนี้บอกให้ซื้อ
กลับมากินที่บ้านดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวลืม ค่ะ ส่วนลูกค้านะครับที่ผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาพอบอกว่าเห็นป้ายชื่อร้านเบียกเอียดเลยนะครับตัวโกงเลยทีเดียว
โอ้โหพอเห็นป้ายร้านแล้วต้องแวะชิมให้ได้ถึงความอร่อยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆไปลองฟังเสียงดูครับ
ได้เห็นป้ายก็เราลืมผัวเลยแวะมาลอง ก็ไม่ผิดหวังครับ ครับ ยังยังยังยังครับครับ ไม่ได้ครับลืมไม่ได้อันตรายครับ แล้วความรู้สึกไง ไม่ผิดหวังนะ นี้จะลืมเมียไหม ลืมไม่ได้ เออ อย่าไปลืมภรรยานะ อันตรายถึงชีวิตนะฮะคุณผู้ชม ลืมไม่ได้อันตรายนะคะ
เอ้าเกาเหลาลืมผัวของร้านนี้ครับขายชามละหกสิบบาทนะครับ
พิเศษก็แพงขึ้นมาหน่อยเจ็ดสิบบาทขายมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะ
ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยแน่นอนส่วนเมนูข้าวผัดปูหรือว่าข้าวผัดแหนม
ก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพทั้งข้าวหอมมะลิเนื้อปูที่แกะคัดออกมาแล้ว
สดใหม่ทุกวันนะฮะ แล้วก็เปิดขายทุกวันตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับ ค่ะ
สำหรับเจ้าผักลืมผัวเนี่ยนะมาพูดถึงกันหน่อยที่เห็นอยู่เนี่ย
ต้นเนี่ยมีดอกจะมีรสชาติกรอบอร่อยกว่าต้นอ่อนที่ไม่มีดอกนะครับ
แต่เวลานำมาทำกินเนี่ยก็จะต้องตัดรากทิ้งและล้างน้ำเอาดินออกให้สะอาดเสียก่อนครับ
และเหตุผลที่ได้ชื่อว่าผักลืมผัวมีเรื่องเล่าออกมาครับของชาวอีสานว่า
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งสามีออกไปทำงานที่ท้องนาส่วนภรรยาเห็นผักในท้องนาชนิดหนึ่ง
จึงเก็บมาแล้วมานั่งกินกับลาบกับก้อยปลาร้าข้าวเหนียวอย่างอร่อยจนหมด
เลยลืมว่าสามีทำงานกลางแดดที่ร้อนจัดอยู่กลางท้องนาพอสามีกลับมาไม่เห็นอาหารจึง
พูดเอ่ยขึ้นมาว่า เจ้าผักลืมผัว ประมาณนี้
คือภรรยาทานผักคนเดียวทานกับข้าวอยู่คนเดียว ลืมผัวเลยนะ
เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปทดลองกันดูว่าอร่อยจนลืมจริงไหม
เออถ้าไม่ลืมอย่าลืมเลยค่ะนะคะอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมซื้อมาฝากเราด้วย

คุณผู้ชมไปต่อกันที่เมืองราชบุรีกันบ้างเมืององค์ราชบุรีเขาก็มีของดีของอร่อยเหมือนกัน
สำหรับเมนูแนะนำพิเศษที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวทะเลมันกุ้ง
แต่พูดชื่อแบบนี้หลายคนคิดว่ามันต้องแพงแน่เลยใช่ไหม
เพราะมันมีทะเลมีมันกุ้งหลายอย่างเยอะแยะ
บอกเลยว่าราคาเพียงแค่สิบเก้าบาทเท่านั้นไม่เชื่อไปติดตามกันดูค่ะ
ร้านอาหารซีฟู้ดในชื่อซีฟู้ดเมืองโอ่งในจังหวัดราชบุรี
เปิดเมนูเด็ดด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำราคาถูกแสนถูกเพียงชามละ สิบเก้า บาทเท่านั้น
โดยทางร้านได้ติดป้ายตัวโตถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลมันกุ้งชามละสิบเก้าบาท
ทำเอาคนที่ผ่านไปมาแห่เข้ามาลิ้มลองรสชาติ
และพิสูจน์คุณภาพปริมาณของก๋วยเตี๋ยวชามละ สิบเก้า บาทกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ร้านซีฟู้ดเมืองโอ่งเจ้านี้เป็นของนางวิรันพัฒน์ชัยสิริวรการ
หรือเจ๊เจี๊ยบวัย ห้าสิบสี่ ปี ชาวกรุงเทพมหานครที่บอกว่า
เมนูแนะนำอย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันกุ้งทะเลของที่นี่ในราคาชามละ สิบเก้า บาท
ไม่ใช่เพียงแค่ราคาถูกอย่างเดียว ทางร้านเน้นวัตถุดิบคุณภาพ
ซึ่งเป็นอาหารทะเลสดมีทั้งปลาหมึกหอยแมลงผู้ลูกชิ้นปลา
เนื้อหมูและกุ้งแม่น้ำตัวโตเรียกได้ว่าหนึ่งชาม
ค้นกันมาทั้งทะเลเลยก็ว่าได้ค่ะ
จากนั้นตามด้วยเส้นที่ลูกค้าต้องการตามชอบ
และที่ขาดไม่ได้คือมันกุ้งเข้มข้นสูตรเด็ดของทางร้าน
ที่ทำเอาลูกค้าติดอกติดใจในความอร่อยและราคาถูก
สวนกระแสในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
เราตอบแทนสังคมด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้อะไรเศรษฐกิจมันแพงอะนะคะ
อะไรก็แพงไม่มีใครทำอย่างเราค่ะ
เราก็เลยอืมเราทำตัวทำขนาดนี้เราอยู่ได้ค่ะ
เราไปที่มหาชัย ไปตลาดสดมหาชัยอะค่ะ ไปเองค่ะ
แล้วก็มีอย่างกุ้งแม่น้ำเขาก็จะมาส่งถึงร้านเลย
จะมีชาวบ้านที่ว่าเขางมมาเขาจะเป็นเจ้าประจำจะมาส่งให้ด้วย
แล้วก็มีที่ว่า ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำเล็กนี่ก็จะเป็นตามบ่อค่ะ
เขาก็จะมาส่งให้เป็นเจ้าประจำกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เข้ามาลองชิมดู
ชิมดูก่อนว่าถ้วย สิบเก้า บาทมันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชิมแล้วเขาก็ชอบใจ เจ๊เจี๊ยบเจ้าของร้านยังบอกอีกว่า
ก่อนจะมาเปิดร้านซีฟู้ดเมืองโอ่งเคยเป็นแม่ค้าผัดไทยในเรือหรือผัดไทยไฮโซในจังหวัดราชบุรีที่ขายยาวนานกว่า สิบห้า ปี
ก่อนจะผันตัวมาเปิดร้านขายอาหารซีฟู้ดและก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลมันกุ้งรสเด็ด
ในจังหวัดราชบุรีที่ปัจจุบันตั้งอยู่ริมถนนพิกุลทอง
ถึงโรงไฟฟ้าราชบุรี ห่างจากถนนเพชรเกษมขาล่องใต้เพียง สองร้อย เมตร
ภายในร้านถูกตกแต่งไว้อย่างสวยหรูสไตล์คันทรี่ดูภายนอกเดาว่าราคาสูงแน่นอน
แต่แท้จริงแล้วไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ
ขณะลูกค้าที่มารับประทานบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยและชื่นชอบ
เนื่องจากราคาถูกคุ้มแสนคุ้ม
อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ รสชาติดีจัดเลยค่ะ
แล้วรู้ได้ไงครับ อ๋อ
พอดีวิ่งไปส่วนมากจะไปขายของขายผักที่ลาดลีวิ่งผ่านเจอป้ายก็ลองชิมดูค่ะ

บาทค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยอยากจะให้ลองชิมดูค่ะ
แล้วรสชาติก็อร่อยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
แล้วในในในถ้วยเนี้มันมีอะไรให้เราบ้างอะ
ก็มีกุ้ง กุ้งปลาหมึก หอย แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ

คุ้มเลยค่ะ อิ่มค่ะ อิ่ม
ส่วนผู้ที่อยากรับประทานอาหารทะเลมากขึ้นเริ่มต้นเมนูได้ที่ชามละสี่สิบเก้าบาทจะเพิ่มปูเข้ามาหนึ่งอย่าง
ชามละ เก้าสิบเก้า บาทจะเพิ่มเป็นกุ้ง สี่ ตัว ปู หนึ่ง ชิ้น และหอยเชลล์หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ส่วนผู้ที่ต้องการรับประทานแบบขบวนพาเหรดทะเล ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เรียกว่าขนทะเลใส่ถาด ทั้งปลาหมึกกล้วยขนาดใหญ่ กุ้งก้ามกรามและกุ้งก้ามยาวหนึ่งตัว
ปูทะเลไข่สองตัว กุ้งแม่น้ำหกตัว หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ หอยแมลงภู่ หอยแครง และลูกชิ้นเสียบไม้
ราดด้วยมันกุ้งเพิ่มความหอม เสิร์ฟคู่กับน้ำต้มยำ มีให้เลือกทั้งน้ำใส หรือจะเป็นน้ำโป๊แตก
ตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวสี่เซียนประกอบด้วยเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวเส้นบะหมี่เหลืองและวุ้นเส้น
พร้อมผักลวกที่เพิ่มความอร่อยให้กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
รับรองว่าใครที่ผ่านไปเมืองราชบุรีแล้วแวะเวียนไปร้านนี้ที่เปิดบริการทุกวัน
ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นจะต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหไม่มีอะไรจะพูดไปเลยไหม

ใช่ค่ะไปเลยไหมไม่ไหวแล้วสิบเก้าบาท

ยังมีอย่างอื่นอีกคุณผู้ชมนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูหมูกระทะร้านนี้
ซีฟู้ดต่อด้วยหมูกระทะตายวัน
เป็นหมูกระทะที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าลูกค้าที่ไปทานร้านนี้เขาแจกยันให้

ทำไมอะไม่ได้นึกว่าแจกยันตกใจ
อย่างนั้นเป็นผ้ายันครับเดี๋ยวพาไปดูที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะงงเอ๊ะไหนล่ะหมูกระทะไหนละยัน

ใช่นี่คือร้านหมูกระทะแต่เขามีวงดนตรี มีรำวงแบบย้อนยุค ให้กับลูกค้าที่มา ทานเนี่ยได้รำวงกันก่อน อ๋อ อ๋ อค่ะ
เป็นไงล่ะ เออแนวคิดก็ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศรำวงที่สนุกสนานสุขใจทั้งลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านครับ ค่ะ
เพราะว่าร้านนี้ไปดูกันหน่อยร้านเขาชื่ออะไรร้านแชมป์หมูกระทะ ตั้งอยู่ริมถนนสายชะอำโรงปูน อืม
ใกล้กับซุ้มทางเข้าวัดเนรัญชราราม อำเภอชะอำแต่แถวนั้นน่าจะรู้จักกันดีแหละ
ซึ่งมีผู้ที่ไปรับประทานหมูกระทะจำนวนมากนะครับและด้านข้างติดกับร้านเนี่ยก็มีการแสดงรำวงด้วย อ๋อ
ขณะที่ภายในร้านบริเวณหน้าเคาน์เตอร์พบว่า มีผู้คนครับต่อแถวเข้ารับผ้ายันที่แจกฟรีกันอยู่เป็นจำนวนมาก
พยันเลสเตอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ นางจงจิตน้ำกลั่นอายุสี่สิบปีครับ ไม่ใช่ คนละเรื่อง
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเปิดเผยว่าที่ผ่านมามีผู้มาใช้บริการของร้านอย่างเนืองแน่นนะ
จึงคิดที่จะตอบแทนคุณลูกค้าไงจัดหารำวงมาให้ชมมาร่วมสนุกกัน
แล้วก็แจกผ้ายันชูชกให้กับลูกค้าด้วยตัวเองเนี่ยเจ้าของร้านเขานับถือบูชาผ้ายันชูชก
และเชื่อว่าจะได้โชคดีแล้วก็เขาบอกนะครับว่าโชคดีถูกหวยมาแล้วหลายงวดด้วย เอาสิ
จึงคิดจะแบ่งโชคและความสุขต่อให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกคนที่มานั่นเอง
ไปลองดู ลองดูซิว่าจะเป็นการมอบความสุขแล้วก็มอบโชคให้จากเจ้าของร้านหรือเปล่า
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำแต่บอกไปแล้วคุณอธิบายซะละเอียดเชียว ไม่แนะนำได้ไงอะคุณผู้ชมค่ะมาในช่วงตลอดกิน ไม่ได้
วันนี้ ดีกว่าคุณชนะไปไหนคะวันนี้ ครับโอ้โหผมไปมาแล้วที่นี่เลยที่สมุทรสงครามไปตลาดน้ำอัมพวา โอ้ยเพียบ แล้วก็บรรยาอัมพวา อ๋อของกินเยอะแยะนะ พาไปทาน
นี้ด้วยพาไปร้านอาหารร้านนี้บ้านทองโบราณเป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำให้กับ
ที่อยู่ที่กรุงเทพให้ละทิ้งความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน
แล้วก็ใช่แล้วก็ไปที่ร้านนี้รับรองว่าบรรยากาศนี้สุดยอด

ไม่เกี่ยวกับลืมผัวไปติดตามครับในช่วงของตลอดกิน

จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ
ตลาดน้ำอำภาวาที่นี่เขามีอาหารอร่อย
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารจานเด็ดเลยนะครับ
อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีดนตรีก็เพราะอีกต่างหากครับ

วันนี้จะไปด้วยเจ้ารถคู่ใจของผมคันนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับถึงแล้วครับที่ตลาดน้ำอำภาวาเดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารที่เราตามหา

เอาลูกหน้าชั่วเบอร์ว่า
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารบ้านทองโบราณแล้วนะครับ
ในตลาดน้ำอำภาวาครับผม
บรรยากาศนี้สุดคึกคักมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารวางเรียงรายอยู่แล้ว
แต่ก่อนที่จะมาชิมอาหารพูดคุยกับเจ้าของร้านกัน

สวัสดีครับนี่ก็คือพี่สันสุภูเขาวัดดีนะครับ

เอาพูดคุยเรื่องของร้านของเราหน่อย

เปิดมา แปด ปีนะฮะ ปีนี้เริ่มเป็นปีที่ แปด แล้วครับ
เป็นปีที่แปด สไตล์ร้านอาหารของคุณพี่นี่เป็นยังไงฮะ ครับใช่ครับ
คือที่นี่มันเป็นสถานที่เหมือนกับเป็นสถานที่ต้อนรับครอบครัว

เริ่มกันที่เมนูแรกกันก่อนดูอะไรกันก่อนดีครับเนี่ย
คือมาที่นี่เนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่คือต้องปลาทูฮะ

ปลาทูนะต้มยำปลาทูนี่ จะต้อง จะต้องทานเพราะว่าเป็นขึ้นขึ้นชื่อมาก ต้มยำปลาทูครับ
จานแรกนะฮะ
จานที่สองก็คือเป็นปลาเหมือนกัน เป็นปลากระพง ทอดน้ำปลาแล้วแม่มามาผัดนี่คือ ปลากระพงทอดน้ำปลาหรือเปล่าครับ
กับสมุนราดสมุนไพร อ๋อ
ซึ่งจะมีทานแล้วจะช่วยบำรุงร่างกายเราด้วย
โอ้โหถือว่ามันมีสรรพคุณที่ดีในการดูแลร่างกายนะ

ผัดไทยใส่กุ้งสดนะฮะซึ่งเป็นผัดไทยที่สูตรของสูตรโบราณของเราเลย
ที่บอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้คือไม่เคยเห็นแบบที่เสิร์ฟแบบนี้

เสิร์ฟด้วยคล้ายๆเปลือกหยวกกล้วยใช่ไหม อ่าใช่

นี่แน่นอนฮะเป็นปูก้อนผัดผงกะหรี่

เมนูนี้เห็นบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อ
อันนี้นี่ดังมากนะฮะคือหมี่หมี่กรอบทองโบราณ

ดังมากเลยเพราะว่าเป็นสูตรที่คุณยายทำไว้และเป็นที่หวงมาก
ใครจะมาขอเรียนนี่ คุณยายไม่ยอมให้
อาหารที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านนี้

อันนี้คือหอยนางรมที่ที่ต้องสดและตัวใหญ่

อันนี้ส่งตรงนะฮะ รับรองได้ว่าทุกตัวนี่สดและอร่อย
อ่าของหวานมาแล้ว อืม
ของขาวแล้ว ต้องต่อด้วยของหวาน

คือหนึ่งเนี่ยนะข้าวเหนียวเราเราวิธีการของเรา
เราเราทำอย่างนิ่มออกมาอร่อย
เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชื่นชอบมาก
ใช่ครับ เหมาะกับการทำน้ำหนักเป็นอย่างดี

ครับ เพราะร้านเราอยู่ริมคลองอัมพวาเลย ครับ

มูลนิธิมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ตรงไหน
เลยไปนิดเดียวคือมูลนิธิชัยพัฒนา

คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง

ต้องมากันนะครับในร้านนี้ครับ

ค่ะดิฉันยืนทำหน้าเหมือนปลาทูเลยตอนนี้